ขอแสดงความยินดีกับคุณแม่ป้ายแดงคุณศรีริต้านะคะที่ได้คลอดลูกชายคนแรกไปแล้ว
เมื่อเช้าวันนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะต้องบอกว่า
ปล่อยภาพเซตแรกออกมาต้องร้องอู้ว้าวกันเลยทีเดียว
ไม่น่าเชื่อว่าคุณแม่จะสวยได้ขนาดนี้
ซึ่งคุณกรและคุณสิริต้าเนี่ยเขาก็เปิดตัวสมาชิกของครอบครัวด้วยภาพนี้ค่ะ
เป็นภาพสองเท้าน้อยที่มีมือของคุณพ่อคุณแม่ช่วยประคองอยู่นั่นเอง
จากนั้นก็จัดเต็มเลยค่ะภาพครอบครัวแบบพร้อมหน้าพร้อมตาภาพแรก
มาเป็นแฟชั่นเซ็ตเลยนะคะที่ถูกจัดแจงออกมาแบบทุกกระเบียดนิ้ว
คล้ายกับชุดของคุณศรีริต้าเลยนะ
เดี๋ยวก่อนนะอันนี้เขาเพิ่งคลอดมาหมาดใช่ อันนี้คือ
ส่วนช่างแต่งหน้าทำผมนี่แหละเขาก็จ้างช่างแต่งหน้าทำผมชื่อดังมาดูแลเสื้อผ้าหน้าผมทุกอย่างนะคะ
ส่วนชื่อของสมาชิกใหม่ในครอบครัวคุณพ่อกรเขาโพสต์เปิดตัวเอาไว้แบบนี้นะคะ
ผมเด็กชายกวินอัศวินเจนเซ่นนรงเดชครับ
โอ้โหหน้าตาน่ารักน่าชังมากเป็นเด็กมีบุญมาเกิดจริงนะคะคุณผู้ชม
แล้วก็คุณพ่อกรยังบอกอีกด้วยนะคะว่าชื่อของกวินเนี่ยมาจากชื่อทางครอบครัวของคุณกร
และมาจากชื่อของคุณตาก็คือคุณพ่อของคุณริต้าผสมกันออกมาก็เลยเป็นกวิน
ซึ่งแปลว่า พระเจ้าส่งมา
ซึ่งคุณกรก็ยังบอกอยู่นะว่าเนี่ยถือว่าเป็นของขวัญที่ดีที่สุดในชีวิตของคุณกรเลยด้วยนะคะโอ้โหยังไง
บันเทิงไทยรัฐก็ต้องขอแสดงความยินดีกับครอบครัวนี้ด้วยนะคะ
ไม่เปลี่ยนแปลงแล้วเนี่ยเพิ่งคลอดได้วันเดียวคุณดูสิ
โฉมหน้าของคุณแม่เพิ่งคลอดได้วันเดียวหลายคนตื่นตะลึงเลยนะ
เออก็สมใจพี่ป้าน้าอานะคะก็ออกมาน่ารักน่าชังแบบนี้
ก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงทั้งคุณแม่แล้วก็คุณลูกนะคะ